ที่จะเล่าคือโจรห้านาทีเพราะใช้เวลาก่อเหตุห้านาทีเท่านั้น
พวกนี้มากันมากกว่าสองคนแล้วค่ะ
ขับรถคันนี้เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเจ็ดที่นั่งเข้าไปนะคุณ
เข้าไปในบริเวณหอพักที่บางพลีสมุทรปราการ
อะสักพักหนึ่งจอดลักษณะเหมือนดูลาดเหลา
นั่นไปไกลลิฟต์แล้วแต่พฤติกรรมยังชัดเจนค่ะ
ว่า มันต้องการจะทำอะไรสักพักหนึ่งจอดเลย
พอจอดเสร็จปุ๊บลงไปเลยค่ะ
ไปยกมอเตอร์ไซค์ของคนที่เขาจอดไว้ที่หอพักเนี่ย
นี่เห็นไหมวงกลมสีแดงค่ะ
ยกขึ้นมาใส่รถเนี่ย
โอ้โหมีความพยายามในการขโมยเนอะ
กล้องวงจรปิดเป็นฮีโร่
จับภาพได้อย่างชัดเจนเห็นพฤติกรรมหมดเลยนะคะ
เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบางพลีสมุทรประการ

พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บมันอันตฐานออกไปกันเลยค่ะ

พิกัดปักหมุดนิดนึงค่ะจุดเกิดเหตุเกิดขึ้นที่ไหน
บริเวณหอพักในซอยรัตนราช

อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีสองของวันพุธที่ผ่านมา
อย่างที่บอกไปไอ้โจรห้านาทีเนี่ยมันใช้ก่อเหตุ
พอยกเสร็จปุ๊บมันก็ไปกันทั้งกลุ่มเลยค่ะ

คนที่เป็นเจ้าของรถที่ไอ้โจรมันเอาไปนี่แหละค่ะ
ชื่อว่าคุณวีนาสุขสะอาดอายุยี่สิบแปดปี
คุณวีนาอาศัยอยู่ที่หอพักจุดเกิดเหตุ
คันนี้ใช้มาสองปีแล้วแล้วที่มันเจ็บใจมากกว่านั้น
เจ็บใจในเจ็บใจคือเพิ่งผ่อนหมดเพิ่งจะผ่อนหมดไปเองอะค่ะ
จะปลดหนี้ไปได้เมื่อปลายปีที่แล้ว
ปกติจอดรถไว้บริเวณลานจอดรถหน้าหอพักแบบนี้ก็ไม่เคยหายนะ
จนกระทั่งช่วงเย็นวันเกิดเหตุจะออกไปซื้อกับข้าว
แม่ลงไปก็คิดในใจว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น
พอไปถึงค่ะจะใช้ยานพานะคู่ใจมอเตอร์ไซค์
มันหายไปไหนอะ ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิด
เลยได้คำตอบในที่สุดแบบนี้ค่ะ
พอตอนเย็นแฟนหนูกลับมาจะออกไปซื้อของต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์
ก็เลยลงมาแล้วก็ไม่เห็นรถแล้วค่ะ
ก็เดินวนอยู่สองสามรอบคิดว่าตัวเองน่าจะลืมลืมที่จอดรถอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันก็ไม่มีแล้วก็เลยไปแจ้งแจ้งเจ้าของหอ
ขอเขาดูกล้องอะค่ะแต่จะเห็นว่าอาจจะมีรถมา
มาประมาณตีสองที่เขามาแล้วก็จะเห็นคนที่นั่งข้างคนขับอะค่ะ
ลงมาแล้วก็เอา เหมือนแบบลากลากคอรถใช่ลากคอรถแล้วก็ ยกขึ้นไปเลย ใช้เวลาประมาณแบบ ไม่ถึงห้านาที อืมเอาล่ะคุณผู้ชมผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้นำคลิปกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะไปแจ้งความไว้ที่สภ.บางพลีแล้วแล้ว
โจรถ้าเกิดว่าดูข่าวเราอยู่อย่าคิดว่าคุณจะหนีได้ลอยนวลนะเพราะตำรวจเดี๋ยวนี้เขาเก่งไปดูกล้องวงจรปิดเส้นทางที่คุณหลบหนีเดี๋ยวก็รู้